สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
สภาพอากาศสุดสัปดาห์นี้หนึ่งวันเหมือนมีสองฤดู
ฝนควบร้อนช่วงเช้าแดดดีแต่ว่าช่วงบ่ายจนถึงดึกอาจจะมีฝนนะคะ
แม้ว่าช่วงนี้ร่องมรสุมฝนจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศเมียนมาแล้ว
แต่ว่าประเทศไทยยังคงมีลมฝนประจำฤดู
ปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยค่ะ
ทำให้เกิดฝนลากยาวไปจนถึงสุดสัปดาห์
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานและภาคตะวันออก
พื้นที่รุ่มต่ำพื้นที่ที่มีฝนตกสะสม
ระวัดระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งด้วยนะคะ
เฉลี่ยของฝนสุดสัปดาห์นี้อยู่ที่ สามสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ค่ะ
ทะเลจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตร
เรือเล็กควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ
วันนี้อากาศร้อนขึ้นเล็กน้อยค่ะ
อุณหภูมิขยับขึ้นประมาณหนึ่งองศาเซลเซียส
เฉลี่ยของอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ
กรุงเทพมหานครช่วงเช้าแดดดีนะคะ
แต่ว่าช่วงบ่ายมีโอกาสเกิดฝนได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่
กรุงเทพมหานครวันนี้ดวงอาทิตย์ตกที่เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบหกนาที
วันพรุ่งนี้พระอาทิตย์ขึ้นที่ผาชนะใดจังหวัดอุบลราชธานี ห้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีค่ะ
สุดสัปดาห์นี้อากาศค่อนข้างร้อนความชื้นในอากาศค่อนข้างสูง
หน้ากากอนามัยขณะที่ทำกิจกรรมนอกบ้านด้วยนะคะ